เรื่องของมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับที่จังหวัดน่านเขาก็ตามหาผู้หญิงคนหนึ่งนะ
เพราะว่าไปตัดหน้าเขานะย้อนสอนด้วยทำให้รถเนี่ยเขาชนกันไปหมดเลยนะครับ
เห็นไหม คือจักรยานยนต์ที่เราทำลูกศรสีแดงอะ ออกไปนู่นนะฮะ
ไม่สนใจอะไรเลยแล้วก็ขี่ไปเลย
เลนซ้ายสุดปาดไปขวาสุด

แล้วรถกระบะที่เขามาทางนี้ทางขวาเนี่ยเขาหักหลบจนเขาไปพุ่งชนอยู่นะ

แล้วมอเตอร์ไซค์ก็ไปเนียนอย่างนั้นเลย

ย้อนสอนด้วยไปฝั่งนู้นอะ

แล้วย้อนสอนไปไกลมากนะถนนใหญ่นะ
แล้วรถกระบะนะไปพังยับอยู่น่ะนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเจ็ดมีนาคมนะครับ
ประมาณสิบโมงครึ่งที่เกิดเหตุเป็นจุดกลับรถ
ใกล้ห้างสรรพสินค้าบิ๊กซี

ในพื้นที่ตำบลชัยสถานอำเภอเมืองจังหวัดน่าน
ผู้หญิงคนหนึ่งขี่จักรยานยนต์ตัดสินใจ
หักเลี้ยวกระทันหันส่งผลให้รถกระบะที่ขับมาทางตรงที่เลนขวา
วิ่งตามหลังมาด้วยความเร็วต้องหักหลบ
เสียหลักไปพุ่งชนรถยนต์กับรถบรรทุกที่จอดอยู่ข้างทางทางฝั่งซ้าย
หลังจากรถจักรยานยนต์คันดังกล่าว หักหลบตัดหน้าไปแล้ว
ก็ขี่วิ่งย้อนสอนไปบนถนนอีกฝั่งหนึ่งโดยแบบไม่สนใจอะไรเลย
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้อย่างชัดเจนนะฮะ
คนในสังคมออนไลน์ตอนนี้ก็เรียกร้องกัน
ให้นำตัวผู้หญิงขี่จักรยานยนต์คนนี้มาแสดงความรับผิดชอบมาดำเนินคดีให้ได้นะฮะ

เราได้ไปพูดคุยนะฮะก็ปรากฏว่านางสาวนรมนวุฒิการอายุสามสิบสามปี
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านวังหมอเป็นคนที่นั่งมาในรถกระบะ
คันที่ถูกจักรยานยนต์ตัดหน้านะครับเล่าว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมาก
เนื่องจากจักรยานยนต์อยู่เลนซ้ายแล้วตัดหน้าออกมาเลนขวา
เพื่อเข้าจุดกลับรถ แบบ ลักไก่เข้าย้อนสอนเข้าห้างสรรพสินค้า
ทำให้คนขับรถกระบะต้องเบรกกระทันหันแล้วก็หักหลบรถเสียหลัก
พุ่งชนรถพ่วงที่จอดอยู่ข้างทางจนรถเสียหายเกือบทั้งคัน
ก็เลยเจ็บไม่มาก แต่ทุกวันนี้ยังจุกอยู่เลยแน่นตามหน้าอก
แล้วก็มีอาการบาดเจ็บที่แขนซ้ายด้วย
นาทีนั้นคือ ไม่ จะบอกว่ากลัวตกใจมันก็ไม่ ไม่เชิงขนาดนั้นนะคะ
เพราะว่ามันเร็วมาก ก็เลยนั่งดูเหตุการณ์ เพราะคิดในใจว่าชนแน่ๆ
ก็หลายฝ่ายเรียกร้องให้ปิดยูเทิร์น แต่ ใน ในความคิดของหนูคือ
มันก็เกิดขึ้นจากจิตใต้สำนึกของคนขับขี่ด้วยค่ะ
ต้องใช้ความระมัดระวัง ขับขี่ด้วยความ ไม่ประมาทนะคะ อย่ามักง่าย
คือมันเป็นจุดยูเทิร์นไงแต่จักรยานยนต์ไม่ได้ยูเทิร์นไง
ปัญหาคือคุณจะพุ่งย้อนสอนแล้วไปเข้าห้างอีกฝั่งหนึ่งไง
นั่นน่ะสิภาพนี้คนในโลกออนไลน์ชาวเน็ตเนี่ยนะวิจารณ์หนักมากนะคะ ครับ
แล้วก็มีพลเมืองดีเผยแพร่ภาพคนขี่รถจักรยานยนต์คันในคลิปด้วยนะคะ
เป็นผู้หญิงใส่เสื้อสีฟ้าหมายเลขทะเบียนหนึ่งกไก่จจานจังหวัดน่าน ครับ
ทุกคนก็บอกว่าโอ้โหผู้หญิงคนนี้ต้องมารับผิดชอบแล้วก็ต้องมารับโทษทางกฎหมายนะ

ตำรวจบอกว่าตามตัวคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ได้แล้วค่ะ

เชิญตัวมาสถานีตำรวจนะคะ
เพื่อให้ปากคำก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหานะคะ
แขวงการทางน่านที่หนึ่งบอกว่า
ก่อนหน้านี้เคยปิดจุดกลับรถตรงนี้แล้ว อ่า
แต่ก็มีคนไปร้องเรียนที่ศูนย์นำรงธรรมว่าให้เปิดเถอะ

ก็เลยต้องเปิดแล้วก็มาเกิดอุบัติเหตุนะคะ
หลังจากนี้เจ้าหน้าที่แขวงการทางน่านที่
จะนำแบรีเออร์พลาสติกยี่สิบอัน
แบรีเออร์ปูนห้าอันมาปิดกั้นช่องว่าง
แล้วก็ต่อช่วงแบ่งเลนให้ยาวเพิ่มขึ้นอีกไปสักประมาณสิบห้าเมตร
ป้องกันพฤติกรรมลักไก่เปลี่ยนเลนกลับรถแบบกระชั้นชิดอะไรแบบนี้
เขาบอกจุดตรงนี้มันอาจจะอันตรายหน่อยมันใกล้อะ
ก็เหมือนที่คนขับรถกระบะเขาบอกที่เขานั่งมาด้วยคือมันอยู่ที่จิตสำนึกใช่ไหม

จะมีจุดกลับจุดใกล้จุดไกลยังไงถ้าจิตสำนึกของคุณว่า
จุดนี้เรากลับไม่ได้แล้วเข้าไม่ได้มันกระชั้นชิด
เราก็ต้องยอมไปไกลหน่อยแล้วก็ไปยูเทิร์นกลับมาไง